ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ร่วมกับปปสเปิดยุทธการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับหนึ่ง นะคะ
สามารถเข้าไปยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดชาวลาวในประเทศไทยรวมแล้วทั้งหมด สามสิบหก จุด
ยึดทรัพย์ได้แล้วก็รวมกว่าร้อยล้านบาททีเดียวนะคะ รายละเอียดติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
เขาจับตามหมายจับนะครับ พร้อมที่จะยึดทรัพย์ตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมด
เพื่อจะหยุดตัดเส้นทางการจำหน่ายที่พวกนี้ฆ่าลูกหลานเรามากมายเหลือเกิน
หลังการข่าวแน่ชัดว่าเท้าไซสนะแก้วพิมพาหัวหน้าเครือข่ายยาเสพติดชาวลาว
จะเดินทางมายังกรุงเทพมหานครด้วยสายการบิน และจะถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที
หลังจากท่องเที่ยวพักผ่อนในจังหวัดภูเก็ตมาหลายวัน เมื่อข้อมูลแน่ชัด
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจึงตั้งวอรูมเพื่อวางแผนจับตัวพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญนี้
ภายใต้แผนชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับหนึ่ง
ฆ่าลูกหลานเราเยอะแล้ว เราให้เวลาเขามาห้าปีเนี่ย เราสูญเสียคนของเราทั้งคนดีและคนไม่ดีเยอะมาก
ตอนนี้เป็นเวลาของเราบ้าง หลังท้าวไซสนะปรากฏตัวที่สนามบิน

พร้อมกับเพื่อนชายหญิงที่เดินทางมาด้วยรวมสี่คน
เพื่อนำตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ในชั้นการสอบสวนเท้าไซสนะให้การภาคเศษ
และยังไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานว่าเท้าไซสนะ
คือผู้สั่งการในเครือข่ายยาเสพติด
ศรีสุขดาวเรืองที่ทางการไทยและลาวต้องการตัว
ปฏิบัติการครั้งนี้จึงเป็นความร่วมมือของทั้งสองประเทศ
จากแนวทางการสืบสวนเชื่อว่า
หากสองประเทศขยายผลยึดทรัพย์ร่วมกัน
จะได้ทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด

ตอนนี้เราได้ราชินีมาละ

เราได้แค่ทำลายแค่หนึ่งเครือข่ายใหญ่
ที่ทำลายประเทศเราและประเทศเพื่อนบ้านเยอะมาก

จากนั้นจะว่าจ้างกลุ่มลำเลียงยาเสพติดและจัดหารถยนต์
เพื่อนำไปทำเป็นช่องลับซุกซ่อนยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทย
ส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปยังจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยมีปลายทางยาเสพติดที่ประเทศมาเลเซียไต้หวันและสิงคโปร์
ก่อนหน้านี้ตำรวจเคยสกัดจับเครือข่ายนี้ได้ถึงห้าครั้งรวมยาบ้าห้าล้านเมตร
แต่มียาเสพติดอีกจำนวนมากที่หลุดพ้นการจับกลุ่มของตำรวจ
และสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาล
เพราะยาเสพติดส่วนหนึ่งถูกกระจายไปยังเครือข่ายในประเทศไทยด้วย
ปฏิบัติการยึดทรัพย์เมื่อเช้านี้เฉพาะในประเทศไทย
การขยายผลยึดทรัพย์ในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเหนือ

สิบสี่ รายการทั้งบ้านโฉนดที่ดิน สิบสี่ แปลง
รถยนต์หรู สิบสี่ คัน รถจักรยานยนต์ สิบเอ็ด คัน
รถเพื่อการเกษตรสองคัน บัญชีเงินฝาก ยี่สิบเก้า รายการ
ทองรูปภัณฑ์และเงินสดรวมมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ส่วนทรัพย์สินของเท้าไซสนะที่สปปลาว
เช่นธุรกิจโรงแรมโรงเลื่อยบ้านและรถหรู
ทางการลาวจะดำเนินการขยายผลเพื่อยึดทรัพย์ทั้งหมด
เครือข่ายของเท้าไซสนะเป็นเพียงหนึ่งในสิบเครือข่ายยาเสพติด
ข้ามชาติรายใหญ่ที่หน่วยงานปราบปรามยาเสพติดของไทย
เตรียมทลายเครือข่ายในเร็วนี้
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน